หลายคนอาจจะชอบแล้วก็คิดว่าเมลอนเนี่ย

หรือว่าหาซื้อที่ภาคกลางภาคเหนืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าคราวนี้เป็นข่าวดีนะคุณผู้ชม
เพราะว่าคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานี่นะคะ
เขาได้นำเมลอนไปเพาะพันธุ์ไปวิจัยไปปลูก
เราไปเรียนรู้วิธีการปลูกเมลอนกับคุณอุบลรัฐนวลเนียมค่ะ
หม่วนเนียมค่ะ
ลอนเป็นผลไม้ที่ถือว่ายังมีการปลูกค่อนข้างน้อย
ในภาคใต้เมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ

มีผลต่อการเจริญเติบโตของเมลอนนั่นเองค่ะ
ดังนั้นวันนี้ก่อนที่จะไปดูผลผลิต
ฝนขอพาคุณผู้ชมไปศึกษาวิธีการปลูกเมลอนกัน
ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กัน
เพราะที่นี่ได้ศึกษาและทดลองปลูกเมลอนมากว่า สาม ปีแล้วค่ะ
แตงเมลอนอย่างนี้มาปลูกในพื้นที่ภาคใต้
แล้วเราใช้ข้อมูลของ ภาคอื่น มาเพื่อจัดการเนี่ย
เราก็มักจะเจอปัญหาว่าเดี๋ยวก็จะเป็นใบลายมั่ง
เดี๋ยวก็จะเป็นโรคลามั่งหรืออะไรทำนองนี้

เมลอนเป็นพืชที่เราถือกันว่าเหมือนกับเป็นสุดยอดของพืช
และถ้าเราปลูกเมลอนคุยกับเมลอนรู้เรื่องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพัฒนาไปพืชอื่นเนี่ยไม่ยากแล้วนะครับ
นอกจากสภาพอากาศแล้ววัสดุที่ใช้ปลูกก็สำคัญไม่แพ้กัน
ที่นี่เลือกใช้กาบมะพร้าวและขุยมะพร้าว

แต่เนื่องจากบางพื้นที่อยู่ใกล้ทะเลที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
กาบมะพร้าวที่นำมาปลูกนั้นมาจากที่ไหน มีค่าความเค็มเท่าไหร่
จึงต้องนำกาบมะพร้าวและขุยมะพร้าวมาผสมกัน
และแช่น้ำทิ้งไว้สี่วัน
และเปลี่ยนน้ำอีกครั้ง แช่ทิ้งไว้อีก สี่ วัน

เพื่อให้ค่าความเค็มที่อยู่ในกาบมะพร้าวเจือจางให้มากที่สุด
เพื่อไม่ให้ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเมลอน
และในปัจจุบันก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้
ที่เครื่องสามารถสั่งการให้น้ำให้ปุ๋ยโดยอัตโนมัติ

แต่ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติได้นำเซ็นเซอร์มาใช้
เพื่อควบคุมการให้ปุ๋ยให้น้ำได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่วัสดุปลูกมันแห้งนะครับ
แห้งจนพืชออกอาการแล้วเนี่ย
เราก็จะ ให้เซ็นเซอร์เนี่ยส่งสัญญาณไปที่เครื่องตั้งเวลา
บอกว่าให้น้ำได้แล้วให้น้ำถึงเมื่อไหร่
เมื่อถึงจุดที่วัสดุปลูกอุ้มน้ำได้สูงสุด
สามารถที่จะ ไม่มีน้ำ ไหลออกจากก้นกระถาง
หรือวัสดุปลูกเนี่ยนะครับเราก็จะหยุดตรงนั้น
ซึ่งวิธีนี้จะทำให้การให้น้ำเนี่ยได้ตรงความต้องการ
กับพืชมากขึ้นแล้วก็การสูญเสียเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
วันนี้โชคดีพอมาถึงแปลงเมลอน
กำลังมีการผสมเกสรกันอยู่เลย

การผสมเกษรเพื่อให้ได้ผลเมลอน
ต้องนำเกษรตัวผู้มาผสมกับเกษรตัวเมีย
โดยหลังจากผสมเสร็จต้องผูกเชือกสีเอาไว้
เพื่อบันทึกว่าได้ทำการผสมเกษรวันไหน
หลังจากนั้นก็รอให้กลายเป็นผลสมบูรณ์
ก่อนจะตัดสินใจว่าจะเก็บเมลอนลูกไหนเอาไว้
เพราะเมลอนหนึ่งต้นต้องเก็บไว้เพียงหนึ่งลูกเท่านั้น
เพื่อให้ได้ผลเมลอนที่มีคุณภาพมากที่สุดค่ะ

ก็หันไปเห็นขวัญคลักคลุ้งอยู่แปลงข้างๆ
ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นไฟไหม้หรือเปล่า
ที่ไหนได้ล่ะคะ มีการจุดกาบมะพร้าวเพื่อไล่แมลง
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริง
เพื่อลดการใช้สารเคมีนั่นเองค่ะ
สร้างขึ้นมาเพื่อเป็น เวทีสำหรับนักศึกษาของคณะทรัพย์
ที่จะมาฝึกปฏิบัติการปฏิบัติงานนะครับ
ให้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรที่แท้จริง

ปลูกได้ขายเป็นรักษาสิ่งแวดล้อม
ตาม concept ของ smart farm นะครับ
ท่านที่สนใจจะทำการเพาะปลูก
หรือว่าก้าวเข้ามาสู่ในในธุรกิจเกษตร

คณะทรัพย์ก็จะมีบริการทางด้านนี้ให้ครับ
สำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจปลูกเมลอน
ในพื้นที่ภาคใต้ก็สามารถเดินทางไป
ศึกษาหาความรู้กันได้ที่คณะ
สงขลานครินทร์ได้เลยค่ะ หรือหากโชคดีไปในช่วงที่เก็บผลผลิต ก็จะได้เที่ยวชม เที่ยวชิม ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปได้อีกด้วย
ซึ่งหากมาซื้อถึงแปลงสาธิตการปลูกเมลอน

ได้เก็บภาพสวยๆ อวดเพื่อนในโซเชียลได้อีกด้วยล่ะค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เมลอนนี่ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะ
ขายทีขายได้ราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน
ลูกนี่ก็เป็นร้อยบางลูกนี่ก็สองร้อยนะครับ

ก็ต้องเอาใจใส่วิธีการปลูกเนี่ยก็ถือว่า
ยากอยู่พอสมควรจริงก็ไม่ได้ยากแต่มันอยู่ที่การใส่ใจ
แล้วก็ศัตรูพืชที่มันเป็นศัตรูพืชสำคัญของเมลอนนั่นคือ